คเด็ดของครูปีชาวันนี้
เรื่องจริงของจริงไม่ต้องกลัว

พรุ่งนี้คือเส้นตายที่หลายคนรอคอยนะคะ
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าเราติดตามกันต่อเนื่อง
ขีดเส้นใต้หนักเลยว่ากระบวนการสืบสวนในเรื่องราวนี้

แล้วตกลงแล้วเรื่องราวมันเป็นอย่างไร
ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ

ลากยาวมาสองเดือนแล้วครับ

ที่ลากยาวมาได้เพราะเหตุผลเดียว
คือคนอยากรู้ เมื่อคนอยากรู้
สื่อก็สนองตอบความอยากรู้ของคน
คนอยากรู้เพราะว่าแม้จนกระทั่งถึงวันนี้
ต่างฝ่ายต่างยืนยันว่าเป็นของตัวเอง
ต่างฝ่ายต่างยืนยันว่าตัวเองพูดจริง

แม้กระทั่งคนที่สังคมคิดเอาว่า
น่าจะไม่ใช่ก็ยังยืนยันว่า

แล้วก็ยกประโยคความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย
ตัวเองอยู่กับความสารพัดสารพันธ
นี่ไงครับที่ทำให้คนอยากรู้ว่า
ในที่สุดเรื่องนี้จะจบยังไง
อย่างน้อยวันพรุ่งนี้
การแถลงของตำรวจเรื่องสำนวนคดี
ก็จะได้จะได้รู้กันในระดับหนึ่งว่า

ตำรวจทำสำนวนออกมายังไง
คิดว่าใครเป็นเจ้าของตัวจริง
คิดว่าใครเป็นคนพูดเท็จ

ต่างฝ่ายต่างก็ยืนยันจะสู้กันในศาลต่อ
ฉะนั้นพรุ่งนี้เป็นเพียงเปราะหนึ่งเท่านั้น
ที่จะได้จะได้รู้ว่า
ในเชิงการสอบสวนคิดว่าเป็นของใคร
แต่ว่าสิ่งที่คนอยากรู้ต่อมีอีกเยอะครับ

เรื่องนี้มีตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้อง

เลยไปถึงตำรวจที่กองบัญชาการภาคเจ็ด
มีความไม่ชอบมาพากลหลายเรื่องในระหว่างทาง
เรื่องเรียกครูไปพบไปเรียกตำรวจไปพบเป็นการส่วนตัว

เรื่องของการแถลงข่าวในภาคเจ็ด

นี่เป็นอีกบทเรียนหนึ่ง
ของกระบวนการสอบสวนของตำรวจ

นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้สังคมเห็นว่า

ความจำเป็นในการปฏิรูปงานสอบสวนของตำรวจ
มันจำเป็นเพราะตรงนี้เอง

เวลาตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วเดินไม่ตรง
มันเกิดปัญหากับสังคมมากมาย

บทเรียนของการสอบสวนคราวนี้

แล้วเราควรจะหันกลับไปแก้ไขเรื่องเหล่านี้ยังไง
ผมขอคุยกับอดีตรองผู้บังคับการสำนักงานเจรตำรวจ

ท่านได้ออกโรงเรียกร้องให้ปฏิรูป
งานสอบสวนในชั้นตำรวจมาอย่างต่อเนื่อง

พันธุ์ตำรวจเอกวิรุธสวัสดิบุตร
สิริสวัสดิบุตรท่านอยู่กับผมตอนนี้ครับ

ท่านรองยังอยู่ในสายไหมฮะ
เดี๋ยวลองลองสำรวจเช็คสายท่านลองอีกทีนะฮะ
จะได้รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไง
แต่ว่าเรื่องของพนักงานสอบสวน
ที่ผมจะเท้าความกลับไปก็คือว่า
ประเด็นที่คนอยากรู้ว่า
ถ้าเรื่องนี้มีความชัดเจนว่า
พนักงานสอบสวนเข้าไปมีส่วน

หรือไปเข้าข้างเอ็นเอียงด้วยเนี่ย

ตอนนี้ พันตำรวจเอกวิรุษศิริสวัสดิบุตร

แปลว่าสำนวนสอบสวน
ถูกสั่งให้เอ็นเอียงได้ใช่ไหมครับ

ก็มันก็ปรากฏรายงานเป็นหลักฐานอยู่
ไม่ใช่หรอกครับว่าพนักงานสวนเนี่ยเขาถูกสั่งให้สอบสวนให้กลมกลืนอะไรอย่างนี้นะครับ

ซึ่งมันไม่ชอบนะครับใครจะไปไขสือเพราะว่าการสอบสวนเนี่ยนะครับ
มันจะขัดหรือไม่ขัดมันก็อยู่ที่ข้อได้จริงนะฮะขัดก็ขัดไปนะฮะ
ไม่ใช่ว่าเอาเมื่อมันขัดนะฮะความจริงมันจะปรากฏก็ไปสอนมันกลมกลืนอย่างนี้เป็นต้น
ประเด็นมันอยู่ที่การปฏิบัติมิชอบครับ ในการสอบสวนครับ
ครับแปลว่า เวลาเขาสั่งอย่างนี้เนี่ยสั่งโดยวาจา

สั่งโดยวาจาเนี่ยตำรวจชั้นผู้น้อยที่ทำสำนวนเนี่ย
ไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธผู้บังคับบัญชาเลยเหรอครับ
ในระบบตำรวจปัจจุบันระบบสอบสวนปัจจุบันเนี่ยมันปฏิเสธยากครับ
มิฉะนั้นเนี่ยฮะเขาก็จะเกลียดขี้หน้านะครับ
ย้ายบ้างนะฮะหาเรื่องกันแกล้งบ้างอะไรบ้าง
ก็ทำให้ผู้น้อยเนี่ยผู้ปฏิบัติโดยเฉพาะพนักงานสวนเนี่ย
ต้องจำยอมในการปฏิบัติตามครับ

อันนี้คือคือปัญหาที่ทำให้ตำรวจที่เป็นพนักงานสอบสวนเนี่ย
จำเป็นต้องทำตามคำสั่งถูกไหมครับ

อันนี้เนี่ยมันเกิดการปฏิบัติมิชอบที่ชัดเจนแล้วนะฮะ
เพราะว่าร้อยตำรวจคนหนึ่งที่เป็นพนักงานสวนเนี่ย
เขาบอกเขาถูกสั่งให้ไปแก้ไขการสอบสวน นะฮะ
แล้วก็สำนวนการสอบสวนเดิมก็ไปฉีกทิ้งนะฮะ
ทำลายเอกสารนะครับ
แล้วก็เปลี่ยนแปลงคำให้การไปสอบใหม่อะไรก็แล้ว
แต่ถึงบางคนจะมองว่าไม่ได้เป็นการปฏิบัติชอบ
แต่มันเป็นในข้อที่จริงเป็นการปฏิบัติมิชอบแล้วนะฮะ

คือก็คงไปแต่งเติมพยานอะไรเพื่อจะไปออกหมายจับ
ใครบางคนที่ตัวเองนะฮะ

ท่านท่านรองมองว่าเรื่องนี้เป็นกระบวนการไหมครับ
หมายถึงว่าในส่วนที่เกี่ยวข้องกับตำรวจ
ตั้งแต่ตั้งแต่พนักงานสอบสวน
ผู้บังคับบัญชาที่เป็นผู้กำกับ
สูงขึ้นไปถึงระดับกองบัญชาการภาคเจ็ด

ทำให้คนเชื่อไปในทางใดทางหนึ่งเนี่ย

มันเป็นกระบวนการในการสั่งนะฮะ

ปรากฏรายละเอียดเหล่านี้ชัดเจนนะครับ
แต่ผมก็ไม่เห็นมีการสั่งดำเนินคดี

นั่นสิเมื่อเมื่อวานเนี่ยผู้บัญชาการบอกว่า
จะดำเนินคดีกับตำรวจที่เกี่ยวข้อง

เขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้สั่ง
เออในทางสอบสวน
มันจะมันจะเอาตัวมาลงโทษได้ยังไง
คือก็มีพยานอยู่แล้วนะครับก็ร้อยตำรวจเขาก็ยืนยันไม่ใช่เหรอครับ

แล้วทำไมจะล่ะฮะทำไมไม่ดำเนินการเลย

เป็นประชาชนเนี่ยความผิดแบบนี้โดนแล้วไหมครับ
เป็นไปได้ไหมครับก็อาจจะรอพรุ่งนี้แถลงออกมาก่อน
พอแถลงเสร็จก๊อกที่หนึ่งก๊อกที่สอง
ก็จะดำเนินการกับตำรวจที่เกี่ยวข้อง

ทันทีที่เขาได้รับรายงานเอกสารแผ่นนี้

แล้วก็ผมได้ยินข่าวบางส่วนบอกว่า
ไม่พบการมีส่วนได้เสียไม่จำเป็นต้องพบนะฮะ
ไม่จำเป็นจะต้องไปว่าเขามีส่วนได้เสียไปรับสินบน
กันมีความหวังจะได้เท่านู้นเท่านี้ไม่เกี่ยวครับ
มันเป็นการปฏิบัติที่มิชอบแล้วครับ
มิชอบเสียหายต่อผู้หนึ่งผู้ใด

ขณะนี้นะฮะการดำเนินคดีนะฮะการแถลงหรือการดำเนินคดีที่จะเกิดขึ้นพรุ่งนี้มันไม่ใช่เป็นบทสรุปของความเป็นเจ้าของนะฮะ
ก็ยังมีข้อโต้แย้งมีการฟ้องสารแพ่งอยู่
เรื่องนี้ จริงมันไม่ควรจะมีการดำเนินคดีอาญากับผู้ใดใช่ครับ
ผู้ที่จะมาบอกว่าเป็นผู้เสียหายเป็นเจ้าของเนี่ย
ต้องมีความเป็นผู้เสียหายชัดเจนเสียก่อน
ทั้งปวงเนี่ยมันสะท้อนนะฮะสะท้อนปัญหาระบบงานสอบสวน

ภายในการปกครองน้ำชาแบบมีชั้นยศเนี่ย
ภูมิชาสั่งแม้ไม่ชอบก็ต้องทำเห็นไหมเพราะว่าเดี๋ยวเขากันแกล้งแต่งตั้งโยกย้าย
สารพัดจับผิดวินัยผมสั้นผมยาวเลย
จับได้หมดรองเท้าไม่มันก็ยังได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครับ
นี่คือระบบงานสอบสวนในครับเชิญฮะ
ผมได้ยินท่านรองพูดมาตลอดว่า
งานสอบสวนเนี่ยที่มันเป็นปัญหาส่วนหนึ่งเพราะ
เพราะขาดการตรวจสอบจากจากภายนอก
อันนี้ท่านหมายถึงยังไงครับ
คือปัจจุบันงานสอบสวนนะครับจะเห็นว่า
ไม่มีใครตรวจสอบเลยนะครับองค์กรภายนอกขณะเนี้ย

ไม่ว่าฝ่ายปกครองก็ดีนายอำเภอผู้ว่าและการจังหวัดก็ดี
อายการก็ดีจะเข้าไปเกี่ยวข้องอะไรไม่ได้เลย

นะฮะโดยเฉพาะฝ่ายปกครองก็มีอำนาจอยู่ขณะนี้
นะฮะ ตามข้อบังคับกระทรวงมหาดไทย

แล้วก็ต้องเพิ่มเติมให้พนักงานในการ

ให้พนักงานในการมีอำนาจเข้าตรวจสอบการสอบสวน
คดีที่มีปัญหาแบบนี้แหละครับหรือมีการร้องเรียน
ถ้าอายการเข้าตรวจสอบปุ๊บเนี่ยครับใช่ไหมฮะการสอบสวนโดยไม่ชอบเนี่ย

ถูกไหมครับครับเชิญฮะ ครับ อืมไอ
อายการเนี่ยจะรอรับไม้อย่างเดียวว่าเมื่อสำนวนส่งถึงอายการ
อายการก็มาตรวจสอบพบตรงไหนยังหย่อนไป

แต่ว่าในชั้นแรกเนี่ยที่ท่านเรียกร้องก็คือว่าให้มี
ให้มีการตรวจสอบสำนวนควบคู่กับการทำสำนวนเนี่ย

ไม่มีครับขณะนี้ไม่มีเลยปิดสนิทเลยครับ
ทั้งฝ่ายปกครองก็ตรวจสอบไม่ได้ในข้อได้จริงนะฮะ

มันรอให้ตำรวจเขาฉีกอันนู้นทำอันนี้เรียบร้อย

อายการก็เห็นแต่เอกสารซึ่งบางทีก็เป็นนิยายไป
ก็สั่งสำนวนเป็นนิยายสั่งตามนิยายครับ ครับครับ
ครับบทเรียนที่ที่ที่จะขีดเส้นใต้ไว้สำหรับเที่ยงวันนี้
ในกรณีนี้ที่เกี่ยวข้องกับตำรวจ
อะไรสำคัญที่สุดในความหมายของท่าน
คือหนึ่งครับต้องบันทึกภาพและเสียงการสอบสวนนะครับ
ต้องกระทำให้ให้กระทำในห้องสอบสวนและบันทึกภาพเสียงทุกครั้งนะฮะ
ไม่ใช่ไปบันทึกเอาตามใจนะครับเข้าไปในห้องสอบสวน
การสอบสวนต้องกระทำในห้องสอบสวนเท่านั้นนะฮะ
และมีระบบบันทึกภาพเสียงอัตโนมัติเก็บเป็นหลักฐาน
ให้อายการและศาลเรียกตรวจสอบเมื่อต้องการนะฮะ
ในทุกคดีเลยนะครับคดีไหนจบไปไม่มีปัญหาก็ผ่านไปนะฮะ
ถ้ามีปัญหาก็ต้องเรียกมาดูว่าระหว่างคุณสอบสอบยังไง
คนพูดพูดยังไงไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรเลย
เซ็นอย่างเดียวหรือว่าพูดสิบคำจดสองคำ
นี่หนึ่งระบบบันทึกภาพเสียงสองพนักงานอายการต้องมีอำนาจตรวจสอบคดีสำคัญนะฮะ
หรือเมื่อประชาชนร้องเรียน ตั้งแต่เกิดเหตุเลย

ครับแต่ว่าที่จะเอาเรื่องกับพนักงานสอบสวนและฝ่ายที่เกี่ยวข้องผู้บังคับบัญชานั้นเนี่ย
ไม่จำเป็นจะต้องมีหลักฐานยืนยันว่าจะได้ประโยชน์ยังไง
แค่ที่เป็นอยู่เนี่ยก็ถือว่าสมควรจะลงโทษแล้วใช่ไหมครับ

ไม่จำเป็นต้องมาหาหลักฐานว่าไปรับเงินหรือสัญญาจะให้จะรับอะไรกันไม่เกี่ยวเลยครับ
คนแถลงก็แย่มากนะฮะพยายามที่จะปิดเรื่องนี้
เรื่องนี้สำคัญกว่าความเป็นเจ้าของหวยนะครับ
หวยเป็นของใครยังไม่สำคัญเท่ากับเรื่องตำรวจไปผัวพันซะเองถูกไหมฮะ
ความจริงหวยมันเป็นใครเป็นเจ้าของมันเป็นไปตามกฎหมายปัจจุบันอยู่แล้วนะครับ
ถ้าตำรวจไม่เข้าไปยุ่งกับมันนะฮะเรื่องนี้ก็ไม่ยุ่งขนาดนี้นะครับ
ครูปีชาก็ไปฟ้องแพ่งก็พิสูจน์ความเป็นเจ้าของแท้จริงเอาเอง

เรื่องนี้ถ้าเป็นรางวัลห้าพันบาทคุณสุภาพว่ามันจบไปแล้วไหม
เออ คือถ้าเรื่องนี้เนี่ย ตำรวจไม่เกี่ยวข้องบอกว่า
ไปฟ้องกันเอาเองไปฟ้องแพ่งเอาเองจบไปแล้ว
ถูกต้องครับให้เขาพิสูจน์กันนะฮะ
แล้วถ้าก็ให้คุณจรูนแกคืนหวยมา
ถ้าแกไม่คืนนะฮะแกต้องถูกบังคับ
เพราะขณะนี้ไปแจ้งความความเป็นเจ้าของก็ไม่ชัดเจน

และแม้กระทั่งสวิงกลับมานะฮะจะมาดำเนินคดีกับคุณครู
ซึ่งผมก็แปลกใจแม้ทั้งการออกหมายจับนะฮะ
คดีแบบนี้มันจริงมันออกหมายเรียกก็ได้นะฮะ
แม้จะให้สามารถไปเสนอสารออกหมายจับได้
สรุปว่าที่มันลากยาวไปนุงตุงนังทุกวันนี้
เพราะเพราะตำรวจไปยุ่งตั้งแต่ตอนแรก

ถ้าเงินน้อยอย่างที่บอกนะฮะหมื่นหนึ่งห้าพันเนี่ย

เอาล่ะนี่เป็นบทเรียนเป็นข้อเสนอแนะ
เป็นความเห็นจากพันตำรวจเอกวิรุษศิริสวัสดิบุตร

ขอบพระคุณครับเรื่องนี้ต้องต้อง
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ต้องตาม
ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็ถือว่าดูเดือดเหมือนกัน
เพราะว่าก็มีส่วนร่วมกันหลายฝ่าย
ถ้าจะบอกว่าเป็นกระบวนการอย่างที่ท่านพูดจริง

คือมันเข้มข้นแล้วมันดูเดือดกับอีแค่กระดาษ